มีชาวบ้านนำตัวเงินตัวทองไปปล่อยใส่สำนักงานที่ดินกรุงเทพ
มหานครสาขาพระขนงนะครับบอกว่าต้องการทวงคืนความยุติธรรม
เพราะว่าถูกโกงที่ดินไปจากเจ็ดไร่เหลือเพียงสองไร่เท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นเจาะประเด็นจากรายงานครับ

ผมมีสักร้อย แต่ จะรับรองให้ ทำไมไม่ ผมจะไม่ว่าเลย
พวก กินภาษีประชาชน อธิบดีสั่งให้ลูกน้องโกง
ว่าที่มา จะเอาของมาฝากเปิด มา
ของมาฝากเนี่ย
เอาเอา
วินาทีที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่วิ่งหนีกันจ้าละวัน
หลังยิงคนในคลิปปล่อยตัวเงินตัวทองว่อนสำนักงาน
ที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระโขนง
เรื่องราวถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา
ผู้ก่อเหตุอ้างทำไปเพื่อทวงความยุติธรรม
หลังถูกโกงที่ดินจากเจ็ดไร่เหลือเพียงแค่สองไร่
แม้จะร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมและนายกรัฐมนตรีมาแล้ว

เจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายทะเบียนที่เป็นผู้รับเรื่องร้องเรียน

ชาวบ้านกลุ่มนี้เคยมาร้องเรียนแล้วหลายครั้ง
เคยอธิบายเหตุผลให้ฟังแต่ก็ยังมาร้องเรียนเรื่อย
จนล่าสุดเห็นทั้งสองคนเดินเข้ามา
จากนั้นหญิงคนในคลิปก็ได้ตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่
โดยมีผู้ชายนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเหตุการณ์
ก่อนที่หญิงคนดังกล่าวจะเดินมาเปิดกล่อง
และปล่อยตัวเงินตัวทองจำนวนสี่ตัวออกมา

แล้วก็เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วครับ
ร้องวีไว้นี่เขาร้องเองก่อนนะครับ
ก่อนที่ประชาชนมาติดต่อจะมาร้องนะครับ
เขาจะร้องสร้างให้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อน

ตอนที่เขาเรียกร้องอะไรเราก็รับฟังรับฟังมาตลอดครับ
ไม่คิดว่าเขาจะ ใช้ เหตุการณ์แบบนี้มาเรียกร้องอะไรอย่างนี้ครับ

เจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระโขนง
ชี้แจงว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายอับบาส โมฮัมเหม็ดอาลี
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินและญาติของผู้ที่มาร้องเรียน
ได้ยื่นฟ้องแย่งสิทธิ์ตำแหน่งที่ดิน
โดยสารดีกาวินิจฉัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า
พื้นที่ประมาณเจ็ดไร่สามงานนั้น
ปัจจุบันได้ถูกน้ำกัดซ้อกลายเป็นแม่น้ำไปหมดแล้ว
สภาพที่ดินบริเวณนั้นจึงกลายเป็นพื้นที่สาธารณสมบัติ
ของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน
ส่งผลให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของที่ดินสิ้นสุดลงด้วย
แต่นายฮับบาสยังคงเรียกร้องให้รับรองความมีอยู่ของที่ดิน
ต้องการให้รังวัดปักเขตที่ดินใหม่
เพราะบริเวณนั้นมีพื้นที่ประมาณสองไร่
ติดกับแนวรางรถไฟเก่าซึ่งยังไม่ถูกน้ำกัดเซาะ
แต่กรมที่ดินไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว

และท่าเทียบเรือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ข้อพิพาทเรื่องที่ดินผืนนี้มีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แม้สารดีกาจะวินิจฉัยแล้วว่า
พื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่สาธารณะ
ทำให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของของที่ดินสิ้นสุดลง

ที่มรดกตกทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
แทนที่จะเป็นที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
กลับต้องมากลายเป็นพื้นที่สาธารณะ

ก็ส่งผลกระทบต่อคนหมู่มากเช่นกัน
ลลิปุนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน